ทุกผู้ชมครับคือนอกจากเมาไม่ขับแล้วนี่ง่วงต้องอย่าฝืนนะฮะ
นะคะ เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่รถกระบะคันหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ไปเสยเอารถบรรทุกเข้านี่ปึ้งแล้วก็ยังออกไปตรงนี้อีก
โอ้โห ปึ๊กเข้าไปโอ้โหนี่ฮะ คือคนขับรถกระบะคันนี้เขายอมรับว่าเขาหลับใน
ค่ะ หลายชิ่งมากเลยนะคะน่ากลัวนะคะ หนึ่งชิ่ง โอ้โหท่านผู้ชมฮะ นี่
แล้วก็ไปอีก เข้าตรงนี้เลยเกาะกลาง โอ้โหนี่ฮ ไปอีกตึ้ง พลิกไปอีก
สาม นี่ไปชนเสาไฟฟ้านะครับ นี่เป็นกล้องของรถบรรทุกหกล้อนะครับ หลายชิ่งมากเลยค่ะ
กล้องหลังนะฮะเห็นภาพเหตุการณ์ชัดเจนนะครับคือพุ่งเข้ามาแบบไม่ได้เบรกเลยฮ
ทุกผู้ชมครับ เราได้คุยกับคนขับรถกระบะคันนี้นะครับเขาชื่อพลวัตอายุยี่สิบสามปี
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้แถวนาโคกสมุทรสาครนะครับ
กำลังขับรถไปส่งของ อันนี้เป็นขากลับแล้วกำลังตีรถกลับบ้าน
คือพลวัตรบอกว่าเมื่อวานผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยสบาย เจ็บคอกินยาแก้แพ้ไปแล้วก็ง่วง
ทีนี้คนที่มาด้วยกันเนี่ยเขาขับรถไม่เป็นค่ะนะ
ผมก็เลยต้องฝืนขับมาเองแล้วกินยาแก้แพ้คุณเขียนมาสอนอืม
จังหวะนี้เขาบอกเขา มันเหมือนมันหลับมันวูบไปเลยอะ ค่ะ คือในส่วนของคุณพลวัตเนี่ย
เขาโชคดีที่เขาเป็นคนขับแล้วเขาบาดเจ็บแค่เล็กน้อยแต่ดูจากตรงนี้ฮะ
ซ้ายเข้านี่ใช่ไหมมีคนนั่งมาด้วยอืม
คนที่นั่งมาด้วยเนี่ยสาหัสนะฮะ
ตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับคุณพลวัฒน์เนี่ยคือบาดเจ็บปากแตกแผลถลอก
หัวเข่าในบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยยังคุยกับเราในวันนี้ได้เลย
คือผมผมเอาไม้แบบอะครับไปส่งของที่กระทุ่มล้ม
ที่สมุทรสาครแล้วขากลับเนี่ยระหว่างทางได้มีอาการแบบวูบครับ
วูบหลับไปเลยรู้สึกตอนที่มันแบบชนแล้วครับ
ชนแบบเหมือนอยู่เข้าเกาะกลางเลยว่าผมแล้วก็พยายามหาเบรก
เบรกแล้วมันเบรกไม่อยู่ครับคือคือหม้อหม้อหม้อลมเบรกอะ
มันแตกแล้ว ผมเลยแบบรวบรวมสติ ไปเจอเสาไฟฟ้า
พอดีผมเลยหักหักเข้าชนเสาไฟฟ้าเลย
แต่ถ้าเกิดผมผมไม่หักหลบอะผมข้ามไปอีกเลนหนึ่ง
ชนเละแน่นอนผมมันงงนะพี่ผมรอดมาได้ไง
ใช่ตอนตอนนี้ยังยังงงอยู่เลยพี่
นี่เขาบอกเขาตั้งใจคือพุ่งเข้าเสาไฟฟ้าเลยนะฮะใช่ค่ะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยไปอีกเลนนึงเนี่ยรถสวนทั้งนั้นเลย
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาในเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ว่าถ้าพุ่งไปอีกอีกฝั่งนึงเนี่ย
รถที่เขาขับมาแล้วแบบไม่รู้จะไปประสานงาอะไรกันหรือเปล่า
เลนสวนพอดีเลย ครับ นะคะ คุณผู้ชม